เอกลักษณ์โดยเฉพาะเรื่องของอาหารที่สดอาหารที่ใหม่
แล้วก็ราคาที่ทุกคนสามารถหาซื้อมาทำอาหารได้อย่างง่ายดายนะครับ
เอาล่ะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปตะลุยตลาดเมืองตราด
ติดตามได้จากคุณนันทพรธาวระครับ
เป็นตลาดสดของทะเลใจกลางเมืองจังหวัดตราดค่ะ
ที่นี่เรียกได้ว่ามีของทะเลสดมากมายเลยนะคะ
เป็นสินค้าจากเรือประมงพื้นบ้านที่นี่แหละค่ะ
จากท่าเรือแหลมงอบแล้วก็ท่าเรือเล็กๆในพื้นที่จังหวัดตราดค่ะ
แต่ว่าจะมีของทะเลอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันค่ะ
เช้านี้พาคุณผู้ชมมาเดินตลาดสดซอยไร่ร้างกลางเทศบาลเมืองตราด
นับว่าเป็นศูนย์รวมตลาดสดที่จำหน่ายทั้งอาหาร พืชผักและผลไม้
โดยเฉพาะตอนเช้ามืดตั้งแต่ช่วงตีสองเป็นต้นไป
ที่นี่จะกลายเป็นแหล่งจำหน่ายอาหารทะเลสด
บรรดาเรือประมงพื้นบ้านหามาได้
จากทะเลชายฝั่งจังหวัดตราดนั่นเองค่ะ
กุ้งหอยปูปลาสดใหม่

นักท่องเที่ยวมักแวะเวียนมาซื้อหาของทะเลที่นี่
ติดไม้ติดมือกลับไปทำอาหาร

กับเจ้าปลายักษ์ตัวยาวนี่แหละค่ะ

ส่วนใหญ่นิยมซื้อหาเพื่อนำไปทำเมนูห่อหมกปลา
หรือจะเป็นเมนูขนมจีนน้ำยาปลา
ก็อร่อยเด็ดไม่เป็นรองใคร
เพราะเนื้อปลาที่นิ่มเป็นเอกลักษณ์ของปลาน้ำดอกไม้
หั่นแบ่งขายราคาก็อยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท
จะมีปลา น้ำดอกไม้ ตะคองปักบาง
แล้วก็จะมีกระพง
พงทะเล อ่า ส่วนมาก อย่างปลาน้ำดอกไม้นี่ไว้ทำอะไรคะ
ชาวบ้านก็จะไปทำน้ำยาหนมจีนแล้วก็หอม
หมก แล้วก็ จะเป็นยังไงคะพี่
เนื้อจะเป็นปลาจะเป็นประเภทเนื้อนิ่ม

ไป ทำห่อหมก

บางคนเขาก็จะแร่เนื้อเอาไป

มันสดดีอะจ้ะ ค่ะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้มาแวะซื้อที่นี่ยังไงบ้างคะแม่ ก็มา
กันแทบทุกคนนะจ๊ะมาแวะซื้อที่ตลาดสด

อย่างเจ้าปลาลูกแก้วเคี้ยวมรกฏสีสันสวยงามนี่แหละค่ะ

เหมาะกับการทำอาหารทุกประเภท

ราคาอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น
หรือจะเป็นปลากระเบนราคากิโลกรัมละ สามร้อย บาท

ยังมีของแห้งที่เก็บไว้รับประทานกันได้นาน
อย่างปลาหมึกแห้งหรือสาหร่ายทะเลค่ะ
สายหน่อยที่นี่จะมีมุมสภาน้ำชากาแฟโบราณ

ใครอยากใส่บาทตอนเช้าก็สามารถสั่งให้แม่ค้า
ตักอาหารเป็นชุดสำหรับใส่บาทได้ค่ะ
พระจะเริ่มเดินบินทบาทบริเวณหน้าตลาดไร่รัง
ตั้งแต่เช้ามืดจนถึงสาย
แม้ที่นี่จะเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ผู้คนพลุกพลาด

ก็จะได้สัมผัสกับวิถีชีวิตที่เรียบง่าย

หากเลยไปช่วงบ่ายจนถึงช่วงเย็น
ตลาดสดอาหารทะเลแห่งนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นตลาดขายอาหารที่ปรุงสำเร็จ
ทั้งอาหารข่าวหวานมีให้เลือกมากมาย
แม่ค้าหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เป็นตลาดที่ไม่หลับไหลถูกใจคอนักช็อปนักชิมไม่ควรพลาดค่ะ
นันทพรธวระ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน